คืนนี้ไปดูความเคลื่อนไหวอื่นๆทางด้านการเมืองกันสักหน่อยนะคะ
โดยทางคุณวีระสมความคิดได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
ระบุถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ไม่รับการไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนพลเอกปรีชาจันโอชา
อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวจะถูกเซ็ตซีโร่
ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ก็ได้พูดถึงว่าอยากให้รัฐบาลนั้นเปิดเผยพาสปอร์ตการเดินทางไปเยือนฮาวาย

นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวถึงกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีเรียกร้องอยากให้รัฐบาลออกมา
ชี้แจงถึงความชัดเจนเรื่องการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่มลรัฐฮาวาย
สหรัฐอเมริกาของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ
ว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพื่อจะให้สังคมได้รับรู้
และขอความเป็นธรรมกรณีที่โฆษกรัฐบาลออกมาบอกว่า
เป็นความพยายามของฝ่ายการเมืองที่กล่าวหาในเรื่องนี้
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าหมายถึงพักเพื่อไทย
พร้อมกับระบุว่าถ้าหากกล้าทำก็ควรกล้ารับ
จากข้อมูลการบินที่เผยแพร่ออกมามาจากคนในอย่างแน่นอน

อยากให้นำหนังสือเดินทางมาเปิดพิสูจน์ความบริสุทธิ์
รวมถึงเรียกร้องไปยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินให้สืบหาความจริงด้วยค่ะ
ด้านนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
กรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ตีตกข้อกล่าวหาของตัวเองที่ร้องเรียนพลเอกปรีชาจันโอชา
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นประหลัดกระทรวงกลาโหม
บรรจุบุตรชายเป็นนายทหารโดยมิชอบ
โดยบอกว่าระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยประมวลจริยธรรมปี สองพันห้าร้อย
ใช้บังคับกับกำลังพลอย่างเคร่งครัด
ประหลัดกระทรวงฝ่าฝืนเองไม่ถือเป็นความผิด
และเห็นว่าการที่ไม่รับไต่สวนของปปช.
ก็เนื่องจากพบว่าถ้าพบว่ามีความผิดจริง

ก็อาจจะถูกยื่นเรื่องกล่าวหาให้ปปชเป็นผู้กระทำความผิดเอง

ก็กลัวว่าผู้ที่มีอำนาจอาจจะไม่พอใจ
และ Set Zero ปปชทั้งคณะค่ะ